เครียดเรื่องครอบครัวเรื่องของธุรกิจ

มาถึงสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง

แล้วก็กระโดดลงไปในแม่น้ำ แต่เธอไม่เสียชีวิตนะคะไม่ตายนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยช่วงที่จังหวะกระโดดลงไปเธอ
ของเธอเนี่ยคือไปชนกับเรือที่เขาจอดอยู่ริมฝั่งแล้วก็ลอยไปติดกับฝั่งมีพลเมืองดีมาเห็นร่างของเธอ
แล้วเอาตัวเธอไปส่งให้กับตำรวจ
ล่าสุดสามีของเธอมารับตัวเธอ

นะคะคุณผู้ชม สะพานแห่งนี้นี่คนไปกระโดดบ่อยมากนะ

สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงเนี่ยใช่อ๋อนี่มีอีกแล้วเหรอ แล้วก็มีเรื่องของอาถรรพ์
ด้วยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
หลังจากที่พลเมืองดีแจ้งตำรวจตำรวจภูทรบางปะกง
ก็ลงพื้นที่ไปค่ะจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำ
บางปะกงถนนเทพรัตนะบางนาตราดค่ะ
เข้าชนบุรีจังหวัดฉะเชิงเศร้าพอไปถึงเนี่ยนะคะ
เมื่อสักครู่เลยก็พบรถเก๋งจอดอยู่กลางสะพานข้ามแม่น้ำ
โดยมีกุญแจวางแนบอยู่ที่กระจกมองข้างฝั่งซ้าย
แล้วก็ไปพบรองเท้าแตะสีชมพูถูกถอดอยู่บริเวณทาง
ฐานเสาไฟข้างทางหนึ่งข้างตรวจสอบเอกสารภายในรถ
ทราบชื่อก็คือนางสาวฟันอิงกัวอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นชาวเมืองราชบุรี
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือนางสาวเยาวภาสุขเสรี
แล้วก็เห็นรถเก๋งคันนี้คุณผู้ชมรถเก๋งคันนี้เนี่ยขับมาจอดกลางสะพาน
ก่อนที่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาจากรถก็ทำทีแล้วค่ะ
เปิดปิดประตูเปิดปิดประตูทำแบบนี้อยู่สามครั้ง
จากนั้นก็ปีนขึ้นไปราวสะพานออกไปยืนอยู่ด้านนอก
ซึ่งคนที่เขาตกปลาเนี่ยก็พยายามแล้วนะ
พยายามตะโกนเรียกผู้หญิงคนนี้ให้กลับเข้ามา
แต่ก็ไม่ทันค่ะเธอตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำ พักหนึ่งแล้วก็ไปเปิดท้ายกระโปรงรถแล้วก็หันมาอีกทียืนแล้วเขาก็วิ่งมา คนเห็นเขาวิ่งมา ตะโกนหันไปมองหน้าเขา แล้วก็ไม่ฟังกระโดดเลย แล้วโดดเลย อ่า เอาไม่ให้กระโดดแต่กระโดด เขาห้ามแล้วใช่ ไหม กระโดด เขา ได้ยินเขาได้ยินที่
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราก็ฟังจากปากคำของคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
เราทำกราฟิกจำลองให้ท่านดูแบบนี้นะครับ
เป็นจุดที่นางสาวฟันอิงกัวกระโดดสะพานนะครับ
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ขับรถมาจากเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
ข้ามสะพานบางประกงมาฝั่งกรุงเทพ
ขับมาเรื่อยก่อนจะไปกลับรถเพื่อจะกลับพัทยา
ราฟิกที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้จะเป็นจุดที่เธอกลับรถนะครับ

แต่ว่าไปแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันปตทนะฮะ
แวะเติมน้ำมันสามร้อยบาท
คำบอกเล่าของพยานเนี่ยบอกว่าเธอเดินลงมาคุยกับเด็กปั๊ม
แล้วก็บอกว่าเครียดเรื่องครอบครัว
แล้วก็ขอบุหรี่สูบหนึ่งมวล
หลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง

ประมาณสักหนึ่งถึงสองกิโลเมตร
ก็ไปจอดรถกลางสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
ก่อนจะเปิดประตูรถลงมาแล้วก็

ชาวบ้านในระแวกนั้นที่เห็นเหตุการณ์ก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจ
มาหาร่างกันไม่เจอฮะท่านผู้ชมครับ
จนช่วงเกือบตีสามอะ
ร่างของเธอก็ไปลอยลอยไปชนกับเรือของชาวบ้าน

ก็ห่างจากสะพานจุดที่เกิดเหตุ สองถึงสาม กิโลเมตร

ตีสามแล้วแม่น้ำบางประกงเนี่ยโอ้โหมันมืดตึ๊บเลย ค่ะ
ชาวบ้านในระแวกบอกว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ก็ออกไปดูกันก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกอดเข่า
ด้วยความหนาวเย็นอยู่ริมฝั่งก็เลยช่วยขึ้นมานะฮะ
คือโชคดีมากที่ตัวของเธอเนี่ยลอยมาติดฝั่ง
เพราะหากลอยแล้วไม่ติดอะไรเนี่ยไปอีกแค่กิโลเมตรเดียว
มันออกปากอ่าวไทยมันออกทะเลแล้ว
ไปนู่นเลยนะไปไกลเลยค่ะ
ทีนี้ตำรวจไปสอบถามอีกหนึ่งคนก็คือ
นายธาตุทองบุญรอดเป็นกำนันตำบล
ธาตุทองก็คือเป็นกำนันในบางประกงเนี่ยนะคะ
บอกแบบนี้บอกว่าพบผู้หญิงคนนี้เนี่ย
สักประมาณช่วงตีสองตีสามมีชายอายุสักประมาณแปดสิบปี
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
ด้วยความกลัวแล้วค่ะเพราะว่าบริเวณนั้นมันมืดมาก

ผู้ชายอายุแปดสิบปีก็เลยตะโกนเรียกกำนันให้ไปดู
พอไปดูเนี่ยนะคะก็พบผู้หญิงคือสภาพเปียกปอนร้อง
ขอความช่วยเหลือก็คุยกับเธอนะว่าเอ๊ะเป็นใครมาจากไหน
บอกแบบนี้นะคะเธอบอกว่าเพิ่งจะกระโดดสะพานมา
เธอหมดสติรู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ร่างของเธอ
ลอยมาชนกับเรือที่จอดอยู่ริมฝั่ง
ก็คือคงเป็นเรือของคุณตาวัยแปดสิบอะ
แต่กำนันธาตุทองบอกตีสองตีสามตาก็กลัว
ก็นึกถึงภาพตีสองตีสามแล้วมืดเลย

ตาบอกไปเรียกกำนันก่อนดีกว่า ให้กำนันมาช่วยดูหน่อย ใช่ค่ะ คือ
คือมันก็มี เรื่องเล่ามานะคะสำหรับสะพานแห่งนี้เนี่ย อืมครับ
มันมีเรื่องของอาถรรพ์มาด้วยเนี่ยนะคะ
เอาล่ะพอไปเจอผู้หญิงเนี่ยก็รีบตะโกนขอความช่วยเหลือ
สอบถามเธอเธอก็บอกว่าเธอคือเครียดเรื่องครอบครัว
เครียดเรื่องงานแต่กำนันบอกว่าจากการพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้เนี่ย
พยายามสังเกตนะว่าเธอจิตเป็นปกติหรือเปล่า
มีอะไรผิดปกติไหมก็ดูว่าฟังรู้เรื่องดีนะคะ
บอกว่าธุรกิจที่ค้าขายมีปัญหา
ค่ะแต่เอาล่ะไปสำรวจตรวจสอบร่างกายเธอเบื้องต้นเนี่ย
พบเพียงบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายจากการกระแทกเสาต่อหม้อใต้น้ำเท่านั้น
ซึ่งกำนันธาตุทองก็พาเธอไปที่โรงพักเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่พบตัวเธอก็ติดต่อไปที่สามี
สามีเธอให้การกับตำรวจบอกว่า
ภรรยาของเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดคือพูดน้อยและไม่ค่อยระบายอะไรให้ฟัง
ก่อนเกิดเหตุได้ขับรถออกมาจากพัทยาสักประมาณสามทุ่ม

สามีก็เลยคิดว่าเธออาจจะกลับไปหาแม่ที่ราชบุรีมั้ง
สักประมาณช่วงเที่ยงคืนมีตำรวจโทรมาบอกว่าเธอกระโดดสะพาน
ก็เลยตัดสินใจขับรถมาที่จุดเกิดเหตุค่ะ ตอนที่เขาออกมาผมรู้เพราะว่า
เขาอะเวลาออกจากบ้านอะ เดี๋ยวสักพักก็กลับก็คิดว่าเขาอะ วันนี้เป็นวันไหว้เชงเม้งใช่ไหม ศาสตร์จีนครับ
จีนใช่ไหมผมคิดว่าเขากลับบ้านมาม้าไง แล้วพี่รู้ได้ไงตำรวจโทรไปตาม มันสายแรกน่ะโทรเข้าเครื่องเนี่ยเครื่องเขาอะมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรไปหาผม โทรไปหาผมเอ๊ะ ผมก็ไม่เชื่อนะว่า
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เขาก็อยู่แถวนั้นมาตั้งแต่เด็ก
ก็คือท่านนี้นายบุญเทินสุขเสรีอายุเจ็ดสิบสามปี
มันก็มีเรื่องของความเชื่อมันก็มีเรื่องของความอาถรรพ์มาด้วย
เขาบอกว่าเขาเล่าแบบนี้เขาบอกว่าวิญญาณที่อยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยต้องการหาตัวตายตัวแทนเพื่อจะไปผุดไปเกิด
ที่แห่งนี้จึงเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นบ่อยครั้ง
แล้วก็ที่ผ่านมามักจะมีคนเห็นผู้หญิง
นั่งอยู่บนราวสะพานบ้างอยู่ริมตลิ่งบ้าง
คอยที่จะกวักมือเรียกคนให้ลงไป
จนบางคนเคยตัดสินใจกระโดดลงไป
แต่ก็มีชาวบ้านคือไปคว้าตัวมาได้ทันนะคะ
ขณะที่บางคนบอกว่าหลายครั้งที่มีคนมาฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดน้ำ
ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่หนีปัญหา
แล้วก็ไม่คิดว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้
ส่วนวิญญาณก็อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับชมนะคะ

แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือสติในช่วงเวลานั้น

มันวูบเดียวนะตั้งสติดีนะครับ